ที่อำเภอสว่างวีรวงนะครับก็ยังมีจุดหนึ่งที่ยังน่าเป็นห่วง
ก็คือบ้านห้องอ้อนะครับตำบลท่าช้าง
ถือว่าเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอแห่งนี้
ระดับน้ำยังท่วม สามถึงสี่ เมตร

ชาวบ้านยังต้องอาศัยในเพลิงพักชั่วคราวบนถนน
ดังนั้นไปติดตามบรรยากาศการรายงานจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
รายงานจากอำเภอสว่างวีรวงจังหวัดอุบลราชธานี

เชิญครับ คุณผู้ชมครับช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ
ผมอยู่ที่บ้านห้องอ้อนะครับ
ตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งพื้นที่นี้ของอำเภอสว่างวีรวงนั้น
ถือว่ายังคงหนักแล้วก็วิกฤตที่สุดนะครับ
และในขณะนี้นะครับทหารจากค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะครับ
กำลังที่จะนำการเอาโจกหรือว่าแหน่นี่นะครับ
ออกจากเส้นทางขวางทางน้ำนะครับ
ซึ่งภารกิจนี้ก็ถือว่าค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ
ว่าคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตอนนี้มีโจกหรือว่าแหน่นั้นค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางร้อยโทภัยบูลนะครับ
ที่ท่านคุมทหารมาช่วยชาวบ้านในบริเวณนี้นะครับ
พี่ครับตอนนี้ระบาดเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าในการเอาผักตบออกเนี่ยครับ
ก็คือน้ำมันไหล น้ำไหลเสร็จแล้วน้ำลึก เรายืนไม่ได้ต้องใช้ชูชีพ
แล้วทีนี้ แรงดึงมันจะน้อยกว่า ถ้าถ้าเรายืนมันจะถนัดกว่า
แล้วไม่มีเครื่องทุ่นแรงอะไรช่วยเลยเหรอครับ
ตอนนี้ที่ผักตบมันมันติดตรงนี้ก็คือต้นไม้ต้นไม้ขวางทางน้ำผักตบลอยลงมามาติดเนี่ย
ถ้าเราตัดออก ตัดออกผักตบมันจะลอยไปตามน้ำ ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ทำการลอกทางฝั่งโน้น แล้วก็ไหลออกไปทางด้านโน้น ครับ
เพราะว่าผักตบพวกนี้ขวางทางสัญจรของชาวบ้านที่จะเข้าไปดูบ้านตัวเองครับ
ตอนนี้เรามีกำลังพลกี่คนครับ

แล้ววันหนึ่งเราเราเอาออกได้เยอะขนาดไหนสิบคน
ก็คือเราเราเราไม่เน้นว่าจะออกเยอะเท่าไหร่แต่ว่าเราเน้นที่ว่าเราเปิดเส้นทาง
พอเราเปิดเส้นทางปุ๊บผักตบพวกนี้เดิมทีมันอยู่ในบึงนู้น ครับ
คราวนี้มันไม่มีไอ้ต้นไม้ขวางตรงบึง มันก็ไหลมาปิดทาง ทาง
ทางซึ่งเราเคยสัญจรตรงตรงถนนนะครับ ครับ
ตรงเสาไฟฟ้าน่ะมันจะเป็นถนนเข้าหมู่บ้าน เราก็ใช้เรือสัญจรเข้าไป ครับ
คราวนี้พอผักตบชวามันปิดทาง
ผมก็เลยคุยกับทางผู้นำคือผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ติด

ท่านก็บอกว่าได้เคยประสบเหตุมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าหนักหน่วงที่สุดครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณยายกันครับ คุณยายครับเมื่อ ปียี่สิบเอ็ดนี่หนักขนาดไหน ครับ ครับ หลายกว่านี้อยู่ค่ะน้ำหลายกว่านี้ก็ ลำบากก็คันสิว่าลำบาก
พศเย็นมันก็ต่างสมัยเนาะค่ะเนาะ ต่างยุคต่างสมัยตอนนั้นลำบากกว่านี้ค่ะ คือหน่วยงานต่างๆเพิ่นบ่เนี่ยก็โลกโซเชียลว่าว่าทันสมัยปานนี้ หมู่เฮาก็สัญ ครับ อ่า
จรเอาเองก็เอาเหือสัญจรไปเอง คือมายุคนี้ก็ดีขึ้นมานี่คือเจ้า
นายว่าว่าเจ้าหน้าที่ทั้งเทศบาลอำเภอจังหวัดอีหยัง
เพิ่นก็มาซอยทหารเพิ่นก็มาซอยหลายหน่วยงานอยู่แต่ว่าคันสิถามถึงว่าลำบากบ่ลำบาก
ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตกันยังไง ก็อยู่ใน
ค่ะอยู่ในค่ะอยู่ในศูนย์พักพิงก็นอนเต็นท์ล่ะค่ะนอนเต็นท์ เครียดไหมครับยาย
ก็เครียดอยู่ค่ะ แต่ว่าก็พออยู่ค่ะเพราะว่าเฮ็ดจังไดภัยธรรมชาติเนาะ
มุ้ยไผอยากให้มันเกิดมันก็เกิดค่ะมัน มันโดนกันหมดเนาะ
ปีนี้คือจังหวัดอุบลนี่สิท่วมหลาย ท่วมหลายสุดนะ ก็ ครับ ครับ
คันมาคิดว่าใส่กับตัวเฮาแล้วบ้านอื่นมันก็เป็นเงินกับเฮา
เฮาก็เป็นเงินกับเพิ่นก็ต้องพยายาม
แม่นว่าสิเครียดก็ต้องพยายามว่าเราต้องอยู่ให้ได้ ครับคุณยาย
เพราะว่าน้ำนี่มันไหลมามันไหลไป อดเอาค่ะ ครับคุณยาย ครับคุณยาย
และก็นี่นะครับคือเสียงสะท้อนของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะครับ
แม้ว่าจะลำบากแต่ทุกคนก็เข้าใจว่านี่คือภัยธรรมชาตินะครับ
แล้วก็ต้องอยู่ร่วมกับมันให้ได้แล้วก็สภาพพื้นที่โดยรวมของหมู่บ้านนะครับ
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าจะเห็นบางหลังนั้นโผล่เพียงหลังคานะครับ
จากว่าน้ำนั้นสูงมากทีเดียวครับตอนนี้ยังคงอยู่ที่ สามถึงสี่ เมตร
ซึ่งก็ถือว่ายังคงวิกฤตและก็หนักอยู่นะครับในเพจพื้นที่ของอำเภอสว่างวีระวงศ์แห่งนี้ครับ
และนี่นะครับก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับในพื้นที่นะครับ
ผมสมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากบ้านห้องอ้อตำบลท่าช้าง
อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ของเราก็จะอยู่ลุยในพื้นที่นี่แหละครับเพื่อรายงานสถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้คุณยายกับคุณป้าเนี่ยโอ้โหยังมีกำลังใจดีอยู่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็ข้อความหน้าจอก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวอุบลทุกคนด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ขอให้น้ำลดลงเร็วคุณผู้ชมติดตามไทยรัฐทีวีได้ตลอดทั้งวัน
เพราะว่าเดี๋ยวตอนค่ำคุณภาคภูมิคุณทัศนัย
เดี๋ยวก็จะมีรายงานอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด

หลังจากเมื่อคืนนี้นั่งจัดรายการอยู่กับพี่บินบรรลือฤทธิ์ด้วยนะฮะ